จำกันได้ไหมสำหรับกรณีเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างที่มันผิดออยผิดกฎหมาย
ล่าสุดมีประเด็นนี้เพิ่มเติมนะคะ
ผู้บังคับการกองปราบรามเขายอมรับเลยบอกว่า
มีพนักงานสอบสวนเรียกเงินเพิ่มขึ้นไปอีก
หลังจากที่จับได้แล้วใช่ไหมพอมาสอบสวนปุ๊บ
อาจจะมีการเรียกรับเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือเรื่อง คดีอืม
เรื่องนี้ไม่รอดนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วก็ให้ออกจากราชการเอาไว้แล้วเพราะว่าพยานหลักฐานชัดเจนมากจริง เขาก่อนก็ให้มาก้อนหนึ่งแล้วตอนที่สอบเสร็จอะนิดนึง ก็ก็ก็คือมันไม่ครบไงก็
ชัดเจนนะ เป็นคลิปเสียงนะคะ เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ของบทสนทนาระหว่างพนักงานสอบสวนกองปราบรามที่ดำเนินคดี
แล้วก็ยังมีข้อความทางไลน์อีกด้วย
เรื่องนี้พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
ก็แถลงยอมรับเลยนะคะว่าพนักงานสอบสวนในสังกัดกองกำกับการ
กองบังคับการปราบปรามนายหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมในการเรียกรับเงินจากผู้เสียหายคดีนี้จริง
โดยอ้างบอกว่าเป็นค่าเร่งรัดระหว่างทำสำนวนคดี
เรื่องค่าเร่งรัดเนี่ยอ้างมาเกือบทุกคดีแล้วเหมือนกัน
เวลาที่จะมีการเรียกรับบอกว่าตอนนี้คดีมันมีเยอะก็ต้องรอ
แต่ถ้าไม่อยากรอก็จ่ายเงินมาจะได้เร็วขึ้น
ล่าสุดค่ะประเด็นนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
พร้อมพิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อนระหว่างสอบสวนแล้ว
แล้วจะมีการดำเนินคดีอาญาด้วย
เบื้องต้นจากการพิจารณาหลักฐานทั้งหมด
รวมถึงการสอบปากคำเพื่อนผู้เสียหายนะคะ
เชื่อว่ามีการกระทำผิดจริงนั่นแหละ
รวมถึงยังพบว่ามีการรับเงินจากผู้เสียหายมาแล้ว ห้าพัน บาทด้วย
คือตกลงกันไว้ว่าจะเรียกรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

คราวก่อนก็ให้ไปก้อนหนึ่งแล้วตอนที่สอบเสร็จ

ตอนนี้ตำรวจนายนี้ก็จะต้องเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริง
กับคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวยังติดฝึกอบรมที่สถาบันการสอบสวนอยู่
จะกลับมา สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ ก็มีพนักงานสอบสวนของกองปราบนะครับ ท่านหนึ่ง ก็มีผู้เสียหายมีอะไรเนี่ยก็เราก็เข้าใจหัว
อกของผู้เสียหายนะครับเขาเสียเงินสูญเงินไปได้รับความเดือดร้อน ก็มาติดต่อ นะครับอยากให้ ดำเนินการสอบสวนเร่งรัดดำเนินการอะไรต่างๆนะครับ พนักงานสอบสวนท่านหนึ่งคนนี้นะครับ
ก็มีการไปพูดคุย
ลักษณะว่าถ้าจะให้เร็วให้อะไรเนี่ย
ก็ต้องมีมีมีค่าอำนวยความสะดวกอะไรต่างนะครับ
ก็ปรากฏตามหลักฐานการแชทไลน์
การพูดคุยทางแอปพลิเคชันไลน์นะครับ
แล้วก็มีคลิปเสียงประกอบด้วยอีกส่วนหนึ่ง
ผมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงกับเขา
แล้วก็จะพินาให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ในส่วนทางอาญานะครับ
ก็ต้องดำเนินคดีอาญาด้วย
ทีนี้มันมีประเด็นบอกว่าจริงไม่ใช่แค่จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่มันคือเรียกเงินสองล้านบาท
โหเรื่องนี้สรุปออกมาแล้วว่าไอ้สองล้านเนี่ย
ตัวเลขสองล้านคือเป็นการคุยกันเล่น
แต่ว่าจำนวนเงินที่ตกลงกันจริงมันคือ๑๕๐๐บาทนั่นแหละ
ซึ่งพลตำรวจตรีมัยตรีก็บอกนะคะว่าการกระทำแบบนี้
มันสร้างความเสื่อมเสียต่อกองปราบรามและคณะทำงานเป็นอย่างมาก
คือกองปราบเนี่ยหลายคนก็ค่อนข้างให้ความเชื่อถือมากกว่าตำรวจหน่วยอื่นนะ
เพราะเวลามีเรื่องอะไรสำคัญเนี่ยก็ลงไปที่กองปราบโดยตรง
เพราะฉะนั้นตอนนี้พลตำรวจตรีมัยตรีก็เลยบอกนะคะ
ยืนยันในฐานะผู้บังคับการกองปราบรามว่า
ถ้ามีคนไม่ดีถึงแม้จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะไม่ปกป้องอย่างเด็ดขาดค่ะ